การขายไอเดียใหม่ไอเดียแปลกใหม่ตอนนี้เป็นสิ่งสำคัญ
ที่มีชื่อว่าแบรนด์กับข้าวประสบความสำเร็จในการเจาะกลุ่มเป้าหมายคนรุ่นใหม่
รายได้ต่อเดือนกว่าห้าแสนบาทครับ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามแนวคิดนอกกรอบของธุรกิจนี้พร้อมกันกับคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
ไก่ย่างส้มตำผัดไทยกุ้งสดและต้มยำกุ้ง
อาหารไทยรสแซ่บรสเด็ดถูกนำมาพิมพ์เป็นลวดลายเครื่องนอน
เจาะตลาดคนรุ่นใหม่ที่ชอบงานสไตล์ไอเดียล้ำ
เจ้าของแบรนด์บอกว่าไอเดียนี้ต่อยอดมาจากธุรกิจเดิม
คืองานปริ้นสายบัตรคล้องคอและสกรีนผ้าพันคอกีฬา
ที่สำคัญนะคะเป็นการพัฒนาสินค้าให้คุ้มค่ากับการลงทุนเครื่องปริ้นตัวใหม่
ที่มีมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท
เราทำผ้าพันคอเชียร์กีฬาเนี่ยมันจะเป็นแค่กลุ่มคนของเฉพาะกลุ่ม
กลุ่มหนึ่งเหมือนกัน แต่เรามาคิดว่า เอ๊ะทำไมเราสามารถเครื่องเราเนี่ย
สามารถทำอย่างอื่นได้อีกนะทำไมเราไม่ลองที่จะทำเหมือนกับว่า
ทำอะไรแปลกๆใหม่ๆดู ก็เลยเหมือนกับว่าเอามาลงเอาอะไรอาหาร
ซึ่งเวลาเราไปไหนเราจะติดกล้องถ่ายรูปอยู่แล้ว
ถ่ายรูปอาหาร ก่อนโพสเอ้ยก่อนที่จะทานอาหารต้องโพสใช่ไหมคะ
ตอนนี้เราไปถ่ายแล้วเอาตัวนั้นสามารถมาทำเงินได้ด้วย
วดลายกับข้าวภายใต้คอนเซ็ปต์นอนอิ่มนี้
หลายคนมองว่าแปลกขายยากกว่าลวดลายสวยงามหรือการ์ตูนทั่วไป
เพราะหลายคนอาจไม่กล้านอนแต่แนวคิดที่ไม่ซ้ำใคร
ประกอบกับคุณภาพของสินค้าทำให้ผลตอบรับดีเกินคาด
เนื้อผ้าของเราเนี่ยจะเป็นผ้า super soft ค่ะ
ถ้าดูลักษณะแล้วเอ่ออย่างที่คุณอุ๋ยดูว่ามันอาจจะดูแข็ง
แต่ถ้าจับเอาเข้าจริงๆอะตัวนี้จะมีความนุ่มอยู่แล้วก็ลื่นนะคะ
แล้วเวลาการใช้งานเนี่ยเรานอนแล้วจะไม่ติดตัว
แล้วก็ไม่เป็นขุยค่ะ สีไม่ตกด้วย
ปัจจุบันยอดขายของแบรนด์กับข้าวนะคะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน บาทต่อเดือน
โดยรายได้ร้อยละห้าสิบมาจากการขายเครื่องนอน
อีกร้อยละห้าสิบมาจากยอดขายหมอนสามมิติรูปแบบต่าง
เช่นปลาแซลมอนปลาคาร์ฟกุ้งเผาและปลาทู
จากความสวยงามลูกเล่นแปลกตา
เทคนิคการขายของแบรนด์กับข้าวยังเน้นจัดขายเป็นเซต
อย่างชุดเครื่องนอนต้มยำก็จะแถมหมอนมะนาว
หากเป็นชุดผัดไทยก็จะแถมหมอนกะลำปลีค่ะ
ล่าสุดค่ะแบรนด์กับข้าวยังได้เพิ่มผ้าพันคอขึ้นมาด้วยค่ะ

หาซื้อได้ที่นี่ที่เดียวค่ะ
ลับความสำเร็จของแบรนด์กับข้าว
คือการไม่หยุดพัฒนาลวดลายสินค้าอยู่เสมอ
และคุณภาพต้องใช้งานได้จริง
พร้อมทั้งใช้กลยุทธ์การขายเป็นเซต

ที่ต้องการสร้างบรรยากาศที่พักให้แตกต่าง
ส่วนราคาที่ขายก็จะเริ่มตั้งแต่หลักร้อย

ขึ้นอยู่กับขนาดของสินค้า
ทำให้มั่นใจว่าท่ามกลางเศรษฐกิจที่ชะลอตัว
แต่หากขายสินค้าที่มีเอกลักษณ์ธุรกิจนี้ก็จะรอดได้อย่างแน่นอน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน